นี้ก็ทำให้หลายคนอยากจะไปทำอาชีพไรเดอร์นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าในทุกอาชีพมันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียมีทั้งจุดดี มีทั้งจุดที่ต้องระวังด้วยเหมือนกัน
รายเดอร์เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะปรากฏว่ามีอยู่ท่านหนึ่งเขาไปส่งอาหาร
เกือบจะออกมาไม่ได้ถูกจับขังเอาไว้ค่ะ ผมมาส่งของผมยังไม่ออกไปเลยเนี่ย
ปิดประตูผมไปเนี่ย เนี่ยแล้วผมทำยังไงทีเนี้ย
ผมตะโกนเรียกเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เนี่ยมันมันเป็นประตูรีโมท
แล้วก็เนี่ยบอกผมมาส่งของเนี่ย ผมยังไม่ทันได้ออกไปเลย
ปิดประตูผมตะโกนเรียกตั้งนานแล้วเนี่ย เออเนี่ยค่ะไปส่งอาหาร
คือเขาบอกว่าบ้านกับประตูเนี่ยมันค่อนข้างมีระยะมันไกลกัน
รั้วนี้มีบ้านอยู่สามหลังพอเข้าไปส่งส่งเสร็จเอาปิดประตู
แล้วไม่สนใจเลยเขาก็จะออกไปก็ออกไม่ได้ เฮ้ย
แล้วโดนขังอยู่อย่างนี้เกือบชั่วโมงค่ะ
สวัสดีครับผมไรเดอร์ในคลิปนะครับก็จะบอกว่าเมื่อคืนผมได้เอา
ไปส่งให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะครับแล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยก็ได้ให้
ผมด้วยยี่สิบบาทแต่พอรับของไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
หันหลังไปเลยครับ ผมจะออกจากประตูไม่ได้เลยครับ
หันไปที่ลูกค้าปิดไฟ ผมตะโกนเรียกเป็นชั่วโมงครับ
ทั้งโทรหาทำทุกอย่าง everything เลยฮะแล้วก็นั่นแหละ
ตามคลิปเลยผมทำอะไรไม่ได้ครับก็รอลูกบ้านคนอื่น

ต้องให้อีกบ้านนึงมาเปิดให้ โอ้ พอได้ของแล้วปิดไฟ
ครับผมผมเป็นที่ออสเตรเลีย เขาก็ปิดแหละปิดแล้วตะโกนเรียกเขาให้ออกมาช่วยได้เหรอ?
ตะโกนว่าไง เพราะพี่เขาหล่อเปล่าไม่รู้นะหน้าตาดีเหมือนกัน